กรมธนารักษ์นะครับก็เตรียมที่จะจัดทำเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกถวายพระเพลิงพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ซึ่งก็จะมีทั้งเหรียญทองคำแล้วก็เหรียญเงินนะครับ
คาดว่าจะสามารถเปิดจำหน่ายได้ภายในเวลา หนึ่ง ปี
ในขณะที่ตราไปรษณียากรที่จัดทำขึ้นมา หกสิบ ชุดตอนนี้เริ่มวางจำหน่ายแล้วครับ
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ ประชาชนสามารถซื้อตราไปรษณียากรพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ที่บริษัทปรายศนีย์ไทยจัดทำขึ้น หกสิบ ชุด ณ ที่ทำการไปรษณีย์ไทยทุกแห่งทั่วประเทศ
ประกอบไปด้วยตราปรายศนียากรที่ระลึกพระราชพิธีมหามงคล
เฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ด รอบ ห้า ธันวาคม สองพัน
ซึ่งใช้เทคนิคพิเศษในการพิมพ์
ตราปริศนียกรที่ระลึกพระผู้ทรงเป็นครูแห่งแผ่นดิน
วันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช
ตราไปรษณียากรที่ระลึกรัชดาภิเษกและโครงการที่ดำเนินการตามพระราชดำริ
ขณะที่ความคืบหน้าของการจัดทำเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกถวายพระเพลิง พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
นายจักริด พาราพันธกุล อธิบดีกรมธนารักษ์เปิดเผยนะครับว่า กรมธนารักษ์อยู่ระหว่างการศึกษาจัดทำภายในระยะหนึ่งปี
โดยให้มีพระบรมศาธิสลักษณ์รัชกาลที่ เก้า รูปพระเมรุเป็นองค์ประกอบหลัก
คาดว่าจำหน่ายราคาต่ำสุด หนึ่งร้อย บาทต่อเหรียญ ซึ่งมีทั้งเหรียญทองคำ เหรียญเงิน เหรียญนิกเกิลธรรมดา
โดยใช้ระบบสั่งจองเหมือนช่วงที่ผ่านมา
ส่วนการจำหน่ายเหรียญกระสาปที่ระลึกรัชกาลที่ เก้า จำนวน ยี่สิบสี่ แบบ
ขณะนี้เหลืออยู่ สามถึงสี่ ล้านเหรียญเท่านั้น
หลังจากประชาชนให้ความสนใจเดินทางเข้ามาแล่เป็นจำนวนมาก
สำหรับการสั่งจองเหรียญกระสาปที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติครองราชย์ เจ็ดสิบ ปี
ขณะนี้มียอดจองเต็มทั้งหมดแล้วครับ